มันไม่ล้อมไว้แรกอะใครจะยกกันกันไว้
แบ่งกันไป
ทุกคนไม่ต้องรีบมีเวลาอีกหลายวัน

ทำไมแล้ว มันมืด
แฟลชไม่เป็นเหมือนกัน ใส่ของเขาอะใส่แฟลชเขา เกี่ยวอะเขาให้ อ๋อ

โอ้

ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้า

มันมืดหน้า
ค่ะงวดที่สามแล้วจ้า แล้วถูก

แล้วทุกคนจะได้ตลอดครับ

ยามิ